เอาข่าวแรกของข่าวเย็นไทยรัฐมาดูเรื่องเกี่ยวเนื่องกับคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์กันหน่อยนะคะ
เป็นหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยก่อนหน้านี้ค่ะ
เอาส่วนประกอบของระเบิดเข้าไปในอาคารรัฐสภา
จะเอาไปให้บริษัทที่มาจากสหรัฐอเมริกา
ซึ่งเขามีความยินดีจะมอบเครื่องตรวจสอบระเบิด
ให้กับอาคารรัฐสภาได้ทดสอบ
แต่ว่าเรื่องนี้นะคะพอไปถามคุณชวนหลีกภัย
ประธานรัฐสภาบอกว่ามันไม่ได้จริงนะ
คือมันเอาสารประกอบระเบิดเข้าไปมันก็อันตรายแล้ว
แล้วถ้าระเบิดโป้งป้างมาทำยังไงเนี่ยนะคะคือยืนยันว่าไม่ได้
แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้กำลังไปดูอยู่ว่ามีความผิดหรือไม่
ทางฝากฝั่งของคุณมงคลกิจเองก็ยืนยันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
ว่าวันนี้แหละจะเป็นวันที่ดี
ซึ่งจะเข้าพบและก็ไปขอโทษคุณชวนหลีกภัยนะคะ

บอกว่าจากกรณีที่บอกว่าตัวเองจะเข้าพบคุณชวนหลีกภัย
เพื่อที่จะขอโทษกรณีที่นำสารตั้งต้นระเบิด
เข้ามาในอาคารรัฐสภาบอกว่าวันนี้ทราบข่าวค่ะ
ว่าคุณชวนติดภารกิจนอกสภา

แต่ตั้งใจอยู่แล้วไม่หนีไปไหนแน่นอนนะคะ
ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะเข้าพบในวันและเวลาราชการ
หลังจากนี้ไปแต่จะเป็นเมื่อไหร่
เดี๋ยวขอดูอีกทีเอาแบบคุณชวนไม่ติดงานจริงนะคะ
ส่วนวันที่มีการแถลงข่าว
เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องตรวจวัตถุระเบิด
อีกหนึ่งข้อมูลค่ะที่คุณมงคลกิจอ้างนะคะ
บอกว่ามีข้อมูลจากหน่วยความมั่นคง
ว่ามีกลุ่มก่อเหตุในพื้นที่ภาคใต้นะ
เข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครประมาณหนึ่งร้อยคน
เพื่อจะเข้ามาเตรียมสร้างสถานการณ์ความวุ่นวาย
โอ้โหเรื่องนี้นะคะสร้างความแตกตื่น

ทางเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อมั่นในแต่ละประเทศ
ชุมอาเซียนผู้นำชาติอื่นเขาก็มา
ใช่ค่ะก็ทำให้เป็นข้อมูลที่มีความแตกตื่นมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ
วันนี้เองค่ะพันเอกปราโมทพรมอินรองเลขาธิการ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
ในฐานะโคศกกองทัพภาคที่สี่ออกมาระบุข้อมูลแบบนี้นะคะ
มีมาตรการในการเฝ้าระวังกลุ่มผู้ก่อเหตุอยู่แล้ว
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ขณะนี้มีรายชื่อบุคคลเฝ้าระวัง
ย้ำว่าเป็นบุคคลเฝ้าระวังนะคะ
ถึงห้าพันรายชื่อ
ซึ่งบุคคลเฝ้าระวังนี้เขามีพฤติกรรมเป็นแนวร่วมผู้ก่อเหตุ
เจ้าหน้าที่เองได้นำรายชื่อ สี่พัน ห้าพัน ไปแจกจ่าย
ด่านตรวจคนเข้าเมืองในหลายพื้นที่
แล้วก็ทุกช่องทางทั้งสนามบินเอง
สถานีขนส่งหรือสถานีรถไฟ
เพื่อตรวจสอบพร้อมส่งทหารเข้าเสริมการทำงาน
คือยืนยันว่าดูแลตลอดเวลาอยู่แล้ว
ทำให้ตอนนี้เองนะคะจาก สี่พัน รายชื่อถึง ห้าพัน รายชื่อ
พบบุคคลเฝ้าระวังนี้แล้วประมาณหนึ่งร้อยรายชื่อ
แต่พบแล้วมันไม่ได้มีความหมายหรือมีข้อบ่งชี้ว่ากลุ่มคนนี้อืม
คนที่คุณมงคลกิจระบุไปก่อนหน้านี้

บอกว่าไม่น่าจะเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่นะ
แล้วก็ย้ำว่าบุคคลเฝ้าระวังเขาไม่ใช่โจร ไม่ใช่ผู้ร้าย

หรือไม่ได้เป็นผู้ที่เจ้าหน้าที่ออกหมายจับ
แต่อย่างใดคือเป็นบุคคลเฝ้าระวัง
คือเฝ้าระวังไว้ก่อนอาจจะก่อเหตุหรือไม่ใช่ก็ได้
คือมีข้อมูลและทางทหารเองทางการเองเขาก็เฝ้าระวังอยู่แล้วนะคะ
และในช่วงที่มีกระแสแบบนี้เกิดขึ้น
มีเหตุการณ์ระทึกค่ะ
นาฬิกาที่ผ่านมามีคนไปพบวัตถุต้องสงสัย
ลักษณะเป็นกระเป๋าเดินทางสีดำขนาดใหญ่

จุดนี้มุ่งหน้าศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจ
โดยคนที่พบเห็นคนแรกคือนางดวงดาวบึงแก้ว
เป็นเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดของกรุงเทพมหานครสำนักงานเขตคลองเตยนะคะ

คือครั้งแรกที่เข้ามาทำความสะอาดบริเวณนี้
มาทำความสะอาดตอนตีสี่ห้าสิบนาที
ซึ่งปกติจุดนี้ช่วงเวลานั้นคนเยอะอยู่แล้ว
ก็ไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติอะไร
ช่วงที่สองที่ต้องมาทำความสะอาดรอบสอง
คือช่วงเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
ซึ่งช่วงเก้าโมงสี่สิบนาที
ช่วงนั้นขบวนผู้นำอาเซียนขับผ่านไปแล้ว
เธอก็เลยข้ามมาทำความสะอาดที่เกาะกลางถนนจุดนี้เป็นรอบที่สอง
ช่วงนี้แหละมาเจอกระเป๋าค่ะ

ขนาดประมาณทางเลยเนอะ ใช่ค่ะมันมันมันน่าสงสัยนะใครเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ยนะคะ
แล้วมันขนาดยี่สิบนิ้วลักษณะซุกเอาไว้ในพุ่มไม้
เขาบอกผิดสังเกตค่ะก็เลยแจ้งไปที่หัวหน้าก่อน
หัวหน้าก็ประสานให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบอีกทีนะคะ
ฟังเสียงคนพบเห็นคนแรกหน่อยค่ะ
เวลาประมาณ เก้าโมงสี่สิบห้าถึงห้าสิบอะค่ะ
ที่มีขบวนผู้นำอาเซียนเดินผ่าน
แล้ว ก็เดินเข้าเก็บขยะเกาะกลางถนนทำความสะอาดนะคะ
ก็ไปเจอกระเป๋าวางอยู่ เป็นกระเป๋าเดินทางสีดำ
ก็เลยโทรแจ้งผู้ควบคุมให้โทรแจ้งตำรวจอีกทีนึงค่ะ
พบกระเป๋าต้องสงสัยแล้วยังไงต่อนะคะ
หน่วยงานที่ได้รับแจ้งคือสนทองหล่อ

ไปสแกนกระเป๋าจนแน่ชัดแล้วว่าไม่มีวัตถุอันตรายซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋า พอแน่ใจแล้วก็ต้องประสานตำรวจเข้าไปตรวจสอบเปิดกระเป๋าเมื่อสักครู่เนี่ยตรวจข้างในเลยอย่างละเอียดเลยข้างในเนี่ยมันมีอะไรอีกนะคะหลังจากนั้นจึงยืนยันได้ว่า ค่ะ
กระเป๋าต้องสงสัยนี้เป็นเพียงกระเป๋าเดินทางที่คนเอามาวางทิ้งไว้เฉยๆแต่ว่าอย่างไร
หลังจากนี้จะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
ว่าใครเอามาวางไว้เพื่อ